ท่านผู้ชมครับวันนี้การประชุมของตุลาการสารรัฐธรรมนูลนะฮะ
วันนี้ก็ถูกจับตาขึ้นมาทันทีนะครับ
เป็นวาระการประชุมประจำสัปดาห์นะฮะหลังจากที่ทางประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์บอกว่า
งดการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้ไว้ก่อนจนกว่าจะทราบความชัดเจนจากทางสารรัฐมนูล
กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ส่งคำร้องไปให้ช่วยวินิจฉัยตีความหน่อยนะครับ
กรณีมีผู้มายื่นเรื่องเอาไว้ ว่าการประชุมของรัฐสภาแล้วมีมติเอาไว้เมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม
ว่าการเสนอรายชื่อบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนั้น
รัฐสภาเนี่ยลงมติว่าเป็นการเสนอชื่อรอบสองเป็นญัตติซ้ำ
โหวตไม่ได้เนี่ยตกลงขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
วันนี้นะครับในการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะมีสองวาระที่เข้าสู่การพิจารณานะครับ
ซึ่งตามเอกสารที่ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนแล้วก็ทางสังคมด้วยเนี่ยนะครับไม่มีวาระเรื่องคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
โดยในเอกสารเนี่ยระบุว่าคดีนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการทางธุรกรรมของสำนักงานสารรัฐธรรมนูล
เพื่อเสนอคณะตุลาการพิจารณาต่อไปนี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ทางสำนักงานของสารรัฐธรรมนูลได้รับเรื่องทางธุรการแล้วเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร ใช้เวลาคาดว่าสองวันนะครับ
หลังจากนั้นจะส่งให้กับตุลาการสารรัฐธรรมนูญชุดเล็กพิจารณาว่าจะรับคำร้องไว้วินิจฉัยหรือไม่
คาดว่าใช้เวลาพิจารณาห้าวันนะฮะก่อนจะส่งเรื่องพร้อมกับความเห็นเสนอต่อที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดใหญ่ให้พิจารณา
นั่นเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเข้าไม่ทันนะครับก็คือวันพุธยี่สิบหกกรกฎาคมนะฮะ
ส่วนสัปดาห์หน้า เป็นวันหยุดยาว วันพุธที่สองกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันหยุดวัน วันที่สองสิงหาคม
พุธที่สองสิงหาคมนะครับเป็นวันหยุดวันเข้าพรรษานะฮะ คือท่าน
อย่างไรก็ตามเนี่ยทีแรกคาดว่าโอ้สงสัยต้องรอข้ามอีกสัปดาห์หนึ่ง
ต้องไปวันพุธที่เก้าสิงหาเลยหรือเปล่ากว่าจะเข้าไปที่สารลำนูนในวาระนี้นะฮะ
รายงานล่าสุดระบุว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพฤหัสบดีที่ สาม สิงหาคมนะครับ
สารรัฐมนูลนะฮะนัดประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องนี้นะครับ
ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องรอดูวันพระรหัสสบดีหน้าสามสิงหาคม
เพราะอาจารย์วันนอบอกว่าถ้าเกิดสารลำนูนเนี่ยท่านไม่รับคำร้องไว้พิจารณา ก็จะนัดโหวตเลือกนายกเลย
ใช่ค่ะคืออาจารย์วันนอร์ค่ะอาจารย์วันมุธมัธนอมัธาประธานรัฐสภาท่านก็บอกว่า
คือมันก็มีสองทางคือถ้าสารรัฐธรรมนูลรับอันนี้ก็ต้องเลื่อน
เลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย แต่สองถ้าศาลไม่รับ อันนี้ก็ไม่ยาก
ก็รีบนัดวันได้เลยเพื่อที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแบบเร็วได้เลยอะ
ไม่ต้องรอช้านะคะซึ่งอาจารย์วันนอร์ก็บอกว่าคือจริงแล้ว
วันพรุ่งนี้คือมันต้องเลื่อนแน่เพื่อความชัวร์เอาแบบชัดชัวร์ไปเลยดีกว่า
อาจารย์วันนอบอกว่าเอาจริงนะคะไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ดีนะคือเมื่อมีข้อสงสัย
ก็ต้องส่ง ส่งเรื่องให้กับองค์กรสูงสุดพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ
ซึ่งคำวินิจฉัยก็จะมีผลผูกพันกับทุกองค์กร คือถ้าไม่เลื่อนการประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ออกไป
จะส่งผลเสียต่อคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วย ส่วนเหตุผลรองก็คือ ถ้าไม่เลื่อน
เกรงว่าจะกระทบต่อองค์ประชุมเนื่องจากสสและสวหลายท่าน
แจ้งว่าต้องไปร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกจังหวัดในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลยอยากจะทำให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเลย
ตัดสินใจใช้อำนาจของประธานสภา เลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ออกไปก่อนนะคะ
แล้วก็อย่างที่มิ้วบอกเมื่อสักครู่อะค่ะอาจารย์วันนอบอกว่าก็มีสองแนวทางนั่นแหละ
ถ้าศาลไม่รับคำร้องก็เรียกประชุมได้เลยทันทีไม่ต้องเสียเวลาเลย
เพราะรอนานเกินไปอาจจะเกิดความเสียหายต่อประเทศและคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านทราบดีว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนพิเศษที่ต้องรีบพิจารณา
แนวทางที่สองก็คือถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องเอาไว้อันนี้ต้องชะลอ ชะลอการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยที่ชัดเจนค่ะ อืม
จำเป็นต้องรอคำวินิจฉัยของศาลเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นจะมีผลกระทบ ต่อการประชุมที่เราจะเลือก นายกรัฐมนตรี
ถ้าไม่รับ สภาก็ดำเนินการต่อตามมติเดิม ถ้ารับแล้วบอกให้เราจะรอรอก็ต้องรอปฏิบัติตามเดิมหรือต้องปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญนะ
สองเจ็ดสอง กับข้อบังคับหมวดที่เก้าเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะซึ่งก็สามารถ จะเสนอชื่อซ้ำได้
ส่วนวันนี้นะคะสำนักงานเลขาธิการสภาได้จัดอบรมสสชุดใหม่
โดยมีคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาเปิดการสัมมนา บางช่วงบางตอนอาจารย์วันนอก็ให้แง่คิดด้วยนะคะว่า
การเป็นผู้แทนทุกคนเท่าเทียมกันหมดทุกคนมีวาระสี่ปีเท่ากันแล้วกลับไปเลือกตั้งกันใหม่
บางคนความพยายามไม่ถึงก็ไม่ได้กลับมาแต่บางคนพอได้กลับมาเป็นสสก็กลายร่างเป็นงู
ไม่เคยมีงูตัวไหนกลับเข้าสภาได้เลยสุดท้ายไม่รอดสักราย
แล้วก็ขอร้องสอสอว่าอย่าเบื่อการเข้าประชุมนะและให้ระวังท่านั่ง
ท่านั่งเหรอ ใช่ค่ะท่านเตือนว่าให้ระวังท่านั่ง
ถ้านั่งมันมันยังไงฮะท่านั่ง ก็ก็ต้องนั่งให้สุภาพเหมาะสมไหมคะ
อาจารย์วันนอบอกว่าคือถ้าเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยบทซะ แล้วอย่าหลับมั้ง
ท่านบอกว่าอย่าพยายามหลับคือท่านพูดไม่ได้พูดตรงว่าอย่าหลับ
ท่านบอกว่าถ้าง่วงก็ให้ออกไปข้างนอกแล้วค่อยกลับมาใหม่ดีกว่า
ผมอยู่ในขบวนการนี้มาหลายสิบปีหลายสมัย ไม่มีงูตัวใดลอดเข้ามาในสภานี้เลย
อย่างคราวนี้ผมไม่ได้พูดถึงใคร พูดภาพรวมคนที่แปลงร่าง เป็นงูเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คน
ผมพยายามให้พรรคพวกเช็คอยู่ไม่มีใครรอดมาได้เลย สมัยก่อนใช้คำที่หนักกว่านี้

เราจะไม่เจอสมัยผมเจอ ไม่